พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เตรียมส่งหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรเรื่องของสวสรรหาในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
ให้กับประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาในสัปดาห์หน้าค่ะ
ขณะที่นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ระบุว่าตอนนี้ยังไม่มีการพิจารณาข้อเสนอของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เสนอให้สวมาจากการสัญหา
ในระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี เพราะต้องส่งหนังสือมาเป็นลายลักษณ์อักษร
และแม้จะมีหนังสือมาก็ต้องดูว่าเรื่องใดพอทำได้เรื่องใดทำตามไม่ได้
ซึ่งคาดว่าหนังสือดังกล่าวจะมาถึงกรทสัปดาห์หน้า
นายมีชัยระบุอีกว่าไม่จำเป็นต้องพบกับพลเอกประวิตร
เพราะว่าเคยตกลงกันไว้แล้วว่าหากรัฐบาลมีข้อเสนออะไร

เมื่อยังไม่มีหนังสือก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร
ส่วนข้อเสนอเรื่องของสวสัญหาจะเป็นการสืบทอดอำนาจของคสช.หรือไม่นั้น
ต้องไปถามคนที่เสนอ รอให้รู้ว่า ทาง ทางโน้นเขาประชุมกันแล้วแล้วเขา ตกลงว่าอยากให้เราเขียนอะไรเราถึงจะพูดได้ว่าแล้วเรา ทำได้มากน้อยแค่ไหน มีเหตุผลยังไงไอ้ต้น
ไม่ได้ไงในขณะนี้ คือยังไงก็ขอให้ส่งเป็นเอกสารมาใช่ไหมคะ ใช่ใช่เขาก็ต้องต้องส่งเป็นทางการมาเพราะว่า ไอ้ มันเห็นแต่เงาเงาแล้ว แม้แม้มีเอกสารมามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องผูกมัดไหมฮะหรือว่าจำเป็นจะต้องไปทำตามไหม ก็ถ้ามันทำทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้แต่ทำได้ก็ทำได้ ด้านพลเอกประวิตรนะคะก็ย้ำถึงข้อเสนอให้สวมาจากการสรรหาทั้งหมดว่า
ต้องทำเพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านในช่วง ห้า ปี และใน

ทำยุทธศาสตร์ชาติ ห้า ปีผ่านไปแล้ว

ทุกอย่างเดินไปและการเลือกตั้งก็อยู่ในกรอบ
ส่วนตัวเองและนายกรัฐมนตรีจะรับตำแหน่งสวหรือไม่นั้น
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคณะกรรมการคัดสรรจะเลือกหรือไม่

เตรียมทำหนังสือข้อเสนอให้นายมีชัยฤชุพันธ์
ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหากคสช.เห็นด้วย
เพื่อชี้แจงข้อดีข้อเสียค่ะ โดยเชื่อว่าประชาชนจะไม่
ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญตามที่นายทักษิณชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีระบุเพราะว่าทุกอย่างมีขั้นตอน
หากไม่เอาร่างรัฐธรรมนูลแค่ไปลงมติไม่รับร่างก็จบค่ะ